ล่มกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนเลยค่ะ ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดอย่างเป็นทางการนะคะ
เพราะว่าในมุมของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนบอกว่า
ไม่มีเหตุเรือล่มเกิดขึ้นค่ะ
จากเหตุเรือผู้อพยพที่เดินทางออกจากแอฟริกามุ่งหน้ามายังอิตาลี
เปิดเผยว่าเรือที่พวกเขาโดยสารมาเกิดล่มลงกลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ในช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าร้อย คน
โดยผู้รอดชีวิตซึ่งมาจากเอธิโอเปีย โซมาเลีย ซูดาน และอียิปต์
เปิดเผยว่าเดิมกลุ่มของตัวเองมีอยู่ สองร้อยสี่สิบ คนค่ะ
ในขณะที่เดินทางออกจากท่าเรือในเมืองโทบรุกของลิเบีย
แต่ถูกสั่งให้ย้ายไปยังเรือลำที่ใหญ่กว่า
ซึ่งมีผู้โดยสารอยู่แล้วกว่า สามร้อย คน
เมื่อเดินทางออกมาถึงกลางทะเลก่อนที่เรือจะอับปางลง
ซึ่งผู้รอดชีวิตบอกว่าได้รับการช่วยเหลือขึ้นมาจากทะเล
โดยเรือขนส่งสินค้าและถูกกักตัวไว้ที่เมืองกาลามาตาของกรีซ
ขณะที่สถานเอกอัครราชทูตโซมาเลียประจำอียิปต์บอกว่า
มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ร้อย
คน คุณผู้ชมคะรายงานเกี่ยวกับ
เรือผู้อพยพอับปางครั้งนี้ยังสับสนอยู่ค่ะ

เปิดเผยว่ายังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ

เช่นเดียวกับกรีซที่ไม่ออกมายืนยันเหตุเรือล่ม
ส่วนสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
ระบุว่าข้อมูลที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนนั้นมีความคลาดเคลื่อน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ช่วยชีวิตผู้อพยพ หนึ่งร้อยแปด คน
ขึ้นมาจากเรือที่กำลังจะจมนอกชายฝั่งลิเบีย และพบร่างผู้เสียชีวิตอีก หก คน
องค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานระบุนะคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีผู้อพยพและผู้ลี้ภัยเกือบ หกพัน คน เดินทางข้ามทะเลจากลิเบียมาอย่างอิตาลีค่ะ